ยังอยู่ที่เรื่องความรักที่ไม่สมหวังแต่คราวนี้รุ่นใหญ่ขึ้นมาและเป็นคดีมาแล้ว

นะครับคือคดีที่สามีเนี่ยนะฮะยิงใส่ภรรยาที่นั่งหันหลังสามนัดปั้งปั้งปั้ง
เพราะเขาบอกว่าสุดทนแล้วรักมาแปดปีพี่มีแต่ให้พี่ให้จนหมดตัว
ยังถูกทำให้เสียใจอีกอันนี้รุ่นใหญ่ขึ้นมาเลยนะครับ
จากเหตุการณ์นะครับที่นายพาปริญญาพงศ์หรือว่าเล็กอายุหกสิบหกแล้ว
บ่นกับนางอรพินโฆษรัฐหรือแอ๋วอายุห้าสิบสองซึ่งเป็นเมียของตัวเอง
โดยก่อนจะลงมือสังหารเนี่ยถามภรรยาว่าอยากตายก็ได้ตายนะ
ก่อนจะใช้ปืนยิงเข้าที่หลังแล้วก็ศีรษะสามนัดแล้วก็หนีไปครับ
ที่เกิดเหตุอยู่หน้าบ้านเช่าหลังหนึ่งในพื้นที่ตำบล บ้านควนอำเภอเมือง
จังหวัดตรังเหมือนกันอันนี้นะฮะแต่อันนี้เกิดขึ้นก่อน
กระทั่งเจ้าหน้าที่เนี่ยมาช่วยเหลือแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลตรัง
โอ้โหแพทย์ไม่สามารถยื้อชีวิตเธอเอาไว้ได้ครับเธอเสียชีวิตในเวลาต่อมา
ทีมข่าวได้ภาพจากกล้องวงจรปิดครับอยู่ห่างจากที่เกิดเหตุไปประมาณหนึ่งร้อยเมตรนี่นี่
นี่ฮะนะครับจับช่วงที่ในเล็กผู้ต้องหาเนี่ย
กำลังขี่รถจักรยานยนต์เห็นไหมเห็นเห็นล้ออ่านะครับ
ขี่รถจักรยานยนต์ไปยังบ้านเช่าขณะเดียวกันครับ
กล้องวงจรปิดตัวเดิมก็สามารถจับภาพในเล็กผู้ต้องหาได้อีก
ซึ่งขี่รถจักรยายนคันเดิมนั่นแหละหนีไปตามถนนนะฮะ
หลังจากยิงเมียเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่เห็นไหมฮะ
หลังจากหนีไปกว่าเจ็ดชั่วโมงในเล็กนะครับกับครอบครัว
ไปที่สพเมืองตรังครับไปติดต่อขอเข้ามอบตัว
หลังจากนั้นตำรวจก็สอบสวนใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงได้
ในเล็กเนี่ยรับสารภาพว่าเป็นคนลงมือยิงจริงนะ
แล้วก็ปืนที่ใช้ก่อเหตุเนี่ยทำหล่นหายในช่วงที่หนีนะครับ
ตำรวจจึงแจ้งข้อหานะครับฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาพกพาปืนและเครื่องกระสุนปืน
ในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
หรือจำเป็นเร่งด่วนแล้วก็คัดค้านการประกันตัว
เนื่องจากเป็นคดีอุกชะกันและสะเทือนขวัญ
ระหว่างที่ตำรวจนำตัวในเล็กเข้าห้องขังเนี่ยแหละครับ
เขาพูดกับผู้สื่อข่าวถ่ายได้เลย
ไม่จำเป็นต้องปิดบังใบหน้าตนเปิดเผยได้เลย
เขาพูดแบบนี้ส่วนสาเหตุที่ต้องลงมือสังหารนั้นนะครับ
เป็นปัญหาที่สะสมมานานเขาบอกทั้งเรื่องหึงหวง
ทั้งคนที่ทำให้เป็นปัญหายืดยาวก็คือแม่ยาย
เขาอ้างนะส่วนเรื่องเงินเนี่ยไม่ได้มีปัญหา
พอให้เงินเมียตลอดแต่กลับไปปันใจให้คนอื่นยอมรับว่า
ปีที่ผ่านมาห่วงและรักมากแต่วันนี้เขาบอกเขาไม่ห่วงแล้วครับ
ไม่มีอะไร คือแจกจนไปเลย
จะเป็นต้องปิดหน้าบังไงนี่ เออครับซึ่งอันนี้ใช่ไหมที่ว่าเราตัดสินใจก่อน มามา

อืม แต่ก็ไปเลยเดี๋ยวว่า ไปไม่มาหลับไม่ไหว

นางสาวปรียาปริญญาพงศ
หรือว่าน้อยน้อยคนนี้เป็นลูกสาวฮะ

และผู้ตายก็เคยมีครอบครัวมาก่อนเหมือนกัน

เป็นผัวเป็นเมียมาได้แปดปีแล้ว

เกิดปัญหาเรื่องเงินเรื่องหึงเรื่องหวง

แต่ด้วยความที่พ่อรักผู้หญิงคนนี้มาก
ก็เลยยอมให้ทุกอย่างที่ผ่านมาพ่อ

ของผู้ต้องหายืนยันว่าหลังจากนี้ก็ขอให้ทุกอย่างเนี่ยก็
เป็นไปตามกระบวนการของกฎหมายก็แล้วกัน
ทีนี้อันนี้คือเป็นฝั่งของตัวมือยิง

ฝั่งของทางญาติของผู้ตายกันบ้าง

เขาก็ออกมายืนยันแบบนี้เหมือนกันนะ
คือครอบครัวของนางอรพินเนี่ยเขาก็ยืนยันว่าไม่มีหรอกนะไอ้เรื่องชู้สาวเนี่ย
คือวันนี้เขามีการนำศพนะคะมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดควนขันอำเภอเมืองจังหวัดตรัง
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้า
ทีนี้ญาติค่ะญาติของนางอรพินค่ะคุณพกามาศอายุห้าสิบเจ็ดปี
ออกมาบอกนะคะว่าก่อนหน้านี้สักก่อนที่จะเกิดเรื่องหนึ่งสัปดาห์
ตัวผู้ตายมาขออาศัยอยู่ที่บ้าน เล่าว่าเนี่ยทนพฤติกรรมของนายเล็กไม่ไหว
เพราะชอบเอาปืนมาตบศีรษะแล้วก็ทำร้ายร่างกายเธอ
แล้วอีกอย่างเป็นคนที่คิดมากหึงหวงรุนแรง
เธอบอกเธอไม่ไหวแล้วขออยู่ด้วยเถอะ
แล้วก็ญาติยืนยันนะคะว่าตัวคุณอรพินเนี่ย
ไม่มีแน่นอนไม่มีชู้ตามที่ญาติอีกฝ่ายหนึ่งกล่าวอ้างค่ะ
เขามาเล่าให้ฟังว่ามีปัญหากันกับแฟน
แฟนนี้จะงี่เง่าจะเอาแต่ใจตัวเองนะ
เวลาใช้จะข่มขู่ถ้าไม่ทำอะไรให้ดั่งใจ
เดี๋ยวกูจะฆ่ามึงเดี๋ยวกูจะยิงหัวมึง

เขาทะเลาะกันอย่างนี้ตลอดเพราะแรงหึง
แรงเขาหึงเขาห่วงมากเขาหึง
กลัวว่าคนคนตายนี่จะไปคบชู้กับใครอย่างนี้

คนคนที่ตายเล่าให้ฟังว่า
ถ้ามึงไม่เอากูมึงรักกับใครนี่กูเจอตรงไหน
กูยิงให้ตาย กูจะยิงให้ทะลุ คอหอย

ที่แอ๋วเอาอาหารจะโปรยให้อะเดี๋ยวกูจะเอาตำรวจจับมึงมึงเอาอาหารให้หมา อืมอันนี้ญาติส่วนอีกคนนึงค่ะไปลองฟังเสียงดูนะ
เพราะว่าทางด้านของนางอารีโฆษรัฐ
อายุหกสิบแปดปีเขาเป็นแม่ของนางอรพินผู้ตาย
ก็บอกเหมือนกันนะลูกสาวตัวเองไม่มีหรอกนะ
ที่จะมีเรื่องผู้ชายคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้อง
แต่ปัญหาเนี่ยมันเกิดจากนายเล็กนี่แหละ
ผู้ต้องหาที่ชอบคิดมากแล้วก็ชอบพูดกลับไปกลับมา
ลูกตัวเองเนี่ยตายแล้วจะมาพูดแก้ไขอะไรได้ ไม่มีเลย เออไม่มี
แล้วถามถามชาวบ้านถามคนรอบข้างได้เลยไม่มีเลยเรื่องจะเรื่องเรื่องจะมีชู้อะแกคิดไปเองทุกอย่างเลย
ใช่ใช่เพราะว่าคนที่ตายมันพูดไม่ได้

เป็นคนที่พูดกลับไปกลับมาและไม่ยอมรับความจริง
ที่ไลน์ไปด่ามีหลักฐานเขาเก็บไว้
แกไม่ยอมรับแกไม่ได้พูดไม่ได้พูดอะ
ทีนี้นะคะพิธีชาปนกิจศพค่ะของทางคุณอรพิน
ก็จะมีขึ้นในวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้
นะคะเพราะว่าญาติญาติบอกว่าอยากจะให้ลูกของผู้ตาย
ตอนนี้อยู่ระหว่างการกักตัวที่จังหวัดภูเก็ต
มาร่วมงานศพแม่เป็นครั้งสุดท้ายค่ะ